ไปดูเหตุการณ์ที่เพชรบุรีตามคดีนี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะที่มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยหึงหวงนะคะแฟนเก่าตามไปยิงเสียชีวิตในงานปาร์ตี้วันเกิดที่ภูวิล่าที่ชะอำล่าสุดเนี่ยได้เข้ามอบตัวแล้วนะคะบอกว่าที่ทำลงไปเนี่ยเพราะว่าฝ่ายหญิงชอบเที่ยวตามกลับบ้านก็ไม่ยอมกลับก็เลยบันดาลโทษะค่ะเหตุ
กับของกลาง ยอมรับว่าเป็นคนคนเดียวกับหมายจับและขอให้การในชั้นสอบสวนค่ะ
ตอนที่ เจ้าหน้าที่นำตัวนายธีรศักดิ์
ไปสอบสวนสามีเก่าของนางสาวคณิตถา

ก็มาตะโกนต่อว่านายธีรศักดิ์นะพยายามจะเข้าไปหา

แล้วก็รีบพาเขานายธีรศักดิ์เข้าห้องสอบสวนไปค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทร

ขออภัยนะคะไปดูแม่ผู้เสียชีวิตกันก่อน
แม่ผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่าลูกสาวกับนายธีรศักดิ์เนี่ย

ตอนที่อยู่ด้วยกันลูกสาวถูกทำร้ายร่างกายมาตลอดเลย

ก็ขอเลิกเลิกกันมากว่าหนึ่งปี
แล้วลูกก็มามีแฟนใหม่นี่แหละค่ะ
เขาก็มาทารุณลูกเราตบตีบ้างอะไรบ้างสารพัด
เขาทำรุนแรงรุนแรงกับลูกเรา
พอเรารู้เราก็บอกว่าแม่รู้แม่ก็บอกว่า
ไม่ใช่แล้วนะคณิตแบบนี้แม่รับไม่ได้
มันโหดเยี่ยมมันรับไม่ได้
แบบ มัน

เกินไปมันเกินไป มันเกินไป มันมันเท่าไรเพราะอะไรครั้งแล้วมันเกิน
ทางตำรวจเปิดเผยนะคะบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยอ้าง
บอกว่าฝ่ายหญิงชอบออกไปเที่ยวกับเพื่อน
แล้วก็มีเรื่องผู้ชายมาเกี่ยวข้องด้วย
พอรู้ว่าเขามาตรงจุดนี้ก็เลยตามมา

แต่ว่าผู้ตายพยายามจะหลบหนี
ก็เลยบันดาลโทษะเอาปืนยิงค่ะ
เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
และพาอาวุธปืนไปในทางหมู่บ้านทางสาธารณะ

ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะคุณผู้ชม